ธนาคารกสิกรไทยเปิดตัวชื่อและโลโก้ใหม่ของแอปพลิเคชันธนาคารบนมือถืออันดับหนึ่ง
พร้อมสร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนชีวิตให้ง่ายขึ้น
สามารถจัดการธุรกรรมการเงินได้เสร็จสับ
สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว ง่ายสะดวกและได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล
สมาร์ทโฟน ง่ายสะดวกและสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา
ช่วยให้บริหารเงินคล่องในแอปเดียว ทั้งการบริหารจัดการสภาพคล่อง
ดูความเคลื่อนไหวบัญชี สถานะเช็ค รายงานสินเชื่อ สะดวกรวดเร็ว
ในการโอนเงินได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง